กลับมาดูนายกรัฐมนตรีกันหน่อย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นะคะเมื่อวานนี้ท่านลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรีคุณผู้ชมนะคะ
แหมไปสวมกอดกับนักเรียนแล้วก็มีการถอดสูตรค่ะ
ถ่ายภาพอิริยบทต่างรับบทเป็นนายแบบเฉพาะกิจนะคะ
คือไปยืนประชาสัมพันธ์จุดชมวิวแห่งใหม่เป็นสกายวอล์กนะคะ
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรี

ลมยามเย็นพัดผ่านไหลล่องแสงทอง
ราม มองดูความงาม
ชาติสร้างไว้ ดุจดังเป็นมานีสินอันมีค่า

งามเพลินใจหากใครได้ชม
มนต์ไซโยกติด
มาเยือนนี้เลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอ สุขจริงหนอรอคอยหนักหนา อย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกัน ดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม โอ้
ปกติตรงนี้ผมจำได้นะคุณผู้ชมว่าคนไปถ่ายรูปเยอะนะ
แต่เมื่อสักครู่คือแทบจะมีท่านนายกคนเดียวเลย
เหมือนเขากั้นไว้ ค่ะ ต้องต้องดูแลรักษาความปลอดภัย ครับ
ผู้นำประเทศอะเนาะนะคะนี่ค่ะต้องใช้คำว่าถอดสูตร
เดินชมบรรยากาศตรงนี้นะสวยเนอะเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับเป็นภาพเก็บตกบรรยากาศที่เอามาให้ดูเช้านี้นะคะ
ภารกิจของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะผ่อนคลายไหมดูท่านดูผ่อนคลายนะ
ครับนี่แต่ว่าสายตาก็ยังดูเหนื่อยล้านะคะถอดสูตรสวมเสื้อเชิดตัวเดียวค่ะ
พับแขนขึ้นกางเกงสลักสีดำนะฮะยืนอยู่บนสกายวอล์ก
เป็นจุดชมทัศนียภาพแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่นะฮะตรงนี้จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ
ว่านี่คือถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีสวยมากเลย
เดี๋ยวมีโอกาสจะตามรอยนายกไปโอ้เสน่ห์ไซโยกนะคะ อ่าครับ
ทีนี้ก่อนหน้านี้นายกคุณผู้ชมได้มีการเข้าศักระพระบรมราชานุสวรีย์
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขณะทรงพระ คชาคชาธานออกศึกนะคะ ครับ
แล้วก็ผูกผ้าเจดี ผูกผ้าสามสีเจดียุทธหัตถีที่ตำบลดอนเจดีจังหวัดกาญจนบุรี
โดยมีประชาชนนี่ตอนนี้ตอนนี้ ประชาชนมารอต้อนรับตะโกน
รักลุงตู่ลุงตู่อยู่ต่อลุงตู่สู้สู้นี่ค่ะ เอออะ ฮะ
เอาเลิกเอาชัยหน่อยนะคะ นายกก็มีการทักทายคนที่มาต้อนรับ ครับ
แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกับชาวบ้านนะคะโดยมีคุณชัยพงศ์แสนดี
อายุแปดสิบปีแล้วท่านนี้ค่ะ ท่านเป็นหมอช้าง ครับ
อยู่ที่อำเภอไซโยกมอบผ้าขาวม้าหินตาหินยาย
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ครับทำให้ผู้ที่ได้รับเนี่ย
ฮะ บอกว่าให้กลับมาเป็นนายกอีกรอบเป็นครั้งที่สามนะคะอะ
วยพรแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนด้วยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีนักเรียน จากโรงเรียนวัดดอนเจดีค่ะ
ถือเสื้อยืดเตรียมมาขอลายเซ็นลุงตู่แบบนี้ค่ะ
โอ้นี่เซ็นให้สดแบบนี้เลย

กาเตรียมมาพร้อมเลยนะคะ

บอกนายกท่านนายกท่านนายกลุงตู่นี่ขอกอดหน่อย

ถึงกับหลั่งน้ำตาเห็นน้องร้องไหม
ก็ท่านเองก็ดูเป็นกันเองกับเด็ก
แล้วก็พูดคุยกับเด็กขอให้ตั้งใจเรียน
แล้วก็ได้ตามที่หวังปรารถนาไว้
โอ้เด็กกาญจนบุรีนี่รักท่านนายกนะ ค่ะ
การลงพื้นที่ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขาก็ ส่งเสียงสะท้อนมาว่าอยากให้ท่านนายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยแก้ไขอะไรหนึ่งเลยปัญหาน้ำมันแพง
ข้าวของแพงด้วย ท่านนายกก็ตอบคำถามนี้บนเวทีด้วยนะตอนที่ลงพื้นที่
ท่านนายกบอกเอานะผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น อยู่ที่เราจะใช้ชีวิตกันยังไงในช่วงนี้
มันก็จะลำบากหน่อยอดทนหน่อยก็แล้วกันผมก็อดทนนะ ผมก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยอะไรเลย
ก็กินปกติเหมือนกับคนอื่นเขาเนี่ยเที่ยวเตรก็ไม่ได้ไปไหนเป็นนายกมันไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
มันลำบากเดี๋ยวฟังท่านนายกพูดช่วงนี้หน่อยฮะ
อะไรนะ ก็ของแพงก็แพงก็ต้องรู้ว่ามันแพงผมก็เห็นใจเนาะ
เอานะเดี๋ยวมันผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะอยู่ที่เราจะ ใช้ชีวิตกันยังไงในช่วงนี้
มันก็จะลำบากหน่อยอดทนหน่อยแล้วกันผมก็อดทนนะ
ผมก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยอะไรเลยนะ นะ
กินก็ปกติธรรมดากับเขาอะไรกับเขาเที่ยวเตะก็ไม่ได้ไปไหน นะ
เป็นนายกไปไหนก็ไม่ได้อยู่แล้วมันลำบาก ลูกน้องก็ห่วงอะไรทำนองเนี้ยนะ
ผมไม่เคยไปไหนมาสิบปีแล้วนะ นะทำงานกลับบ้าน ทำงานกลับบ้าน
ทำงานกลับบ้านดีแล้วค่ะต้องกลับบ้านถูกแล้วนะคะ
นายกนะคะ การเดินทางครั้งนี้แน่นอนว่าทุกคนโฟกัสอะไรล่ะ
ป้ายทะเบียนรถ ทะเบียนรถนี่โตโยต้าอัลพาร์ดสีขาวคันนี้ค่ะ
กไก่ททงห้าเก้าหกเก้า ครับ